ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์กันนะครับเพราะว่ามีเด็กชายคนหนึ่ง
อายุสิบสองปีนะครับน้องอยู่ที่วังสะพุงที่จังหวัดเลย
ขับรถกระบะออกไปจากบ้าน สุดท้ายแล้วประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตนะฮะโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาครับ
นี่คือสภาพของรถกระบะฮะแม่อายุสิบสองปี
ไม่รู้ว่าขับออกไปนี่นั่งนี่ จะพ้นพวงมาลัยรถสักเท่าไหร่นะศีรษะเนี่ย
ชนยับเลยครับค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้าน
กกซ้อตะบนทรายขาวอำเภอวังสะพุงนะฮะกระบะอิซูซูแคปสีบรอนเทานะครับ
สภาพนี่ชนอัดติดกับกำแพงบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ริมถนน
รถนี่พังยับเลยฮะล้อนี่หลุดออกจากตัวรถเลยอะ
กำแพงบ้านเขาก็พังไปเลยนะครับค่ะห่างจากตัวรถสามเมตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเด็กชายวิทยากันแสนอายุสิบสองปี
ซึ่งคือคนขับรถกระบะ กระเด็นออกไปจากรถนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนนะครับ
ทำให้ทราบว่าเด็กชายวิทยาวัยสิบสองปีขับรถกระบะคันนี้เมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
เพื่อจะกลับบ้านของตัวเองมาถึงจุดเกิดเหตุ
คือถนนที่ท่านเห็นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเป็นทางตรง
ก็ไม่ได้โค้งอะไรมากแต่มันเป็นจุดขึ้นลงเนิน
สองถึงสามลูกติดต่อกันนะฮะแล้วมันก็มีโค้งเล็กน้อยแบบนี้นะครับ
คาดว่าเด็กคงจะเสียหลักนะฮะตอนที่ เหินเนินเนี่ยแหละนะครับ
อ่าแล้วก็เสียหลักนะครับไปชนข้างทางชนกำแพงบ้านเขาด้วย
จนรถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้านะฮะอัดกำแพงบ้านข้างทาง
แล้วเด็กชายวิทยาก็หลุดออกจากตัวรถกระเด็นอยู่มาที่ถนนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาอ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
สี่ทุ่มอ่าแต่ภาพเมื่อสักครู่เนี้ยเราให้ดูว่าตอนกลางวันเนี่ย
ถนนมันเป็นยังไงค่ะคือกลางวันกับกลางคืน
ขับมามันก็มองต่างกันอยู่แล้วโดยเฉพาะจุดลงเนินขึ้นเนินเนี่ยนะฮะ
ครอบครัวนำศพของเด็กชายวิทยาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องนะ เพื่อนเพื่อนบ้านที่มากัน
ตาของเด็กอายุหกสิบนะครับตาบอกว่า
เมื่อคืนนี้ตาก็กลับมาจากงานแต่งงานมาถึงบ้านอ้าว
รถกระบะหายไป ก็ถามจนรู้ว่าหลานชายวัยสิบสองนี่แหละ
ขับออกไปบอกว่าจะไปซื้อของที่ตลาดเอามาทำกับข้าว
แต่ระหว่างทางเนี่ยก่อนจะกลับบ้านมีเพื่อนผู้หญิงของหลาน
โทรศัพท์มาบอกว่าให้ไปรับหน่อยนะ
ซึ่งเพื่อนอยู่ที่หมู่บ้านกกซ้อนะครับอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
หลานก็เลยขับไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
แน่นอนว่าเนี่ยฮะน้องวิทยาวัยสิบสองเนี่ย
ท่านผู้ชมต้องมีคำถามแล้วว่าโอ้อายุสิบสองขับรถได้ยังไง นั่นสิ
ฝึกขับรถหัดให้ขับรถมานานแล้วสามสี่ปีแล้ว

อย่าไปคนเดียวอย่าออกถนนคนเดียว

ก็เลยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย

โอ้โหแม่ก็เศร้ามาก

บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับพ่อแม่ทุกคนนะ

อย่าไปฝึกอย่าไปหัดอย่าไปให้ขับ

หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็มันคนมันเยอะมันไม่พอกิน มันก็เลยไปซื้อไก่กันอีก ซื้อไก่มามาทำกับข้าวเสร็จ
ผู้หญิงนั่นแหละผู้หญิงโทรมาบอกว่าให้มารับหน่อย จะจะที่หญิงที่กกซอ
รับผู้หญิงคนที่โทรมานั่น แล้วทีนี้ผมมาสืบดูแล้ว

เข้าใจว่าอยู่ที่บ้านสาว

อายุยังไม่ถึงเกณฑ์

ก็อยากฝากเตือนนะคะคือ น้อง น้องไม่ยังไม่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
การที่เขาขับรถเนี่ยเขาอาจจะไม่ คึกขนองหรือว่าความที่เขาไม่ได้คิดอะไร
อยากฝากเตือนว่า อย่าเพิ่งให้ลูกคุณขับเลย
นี่ฮะเพื่อนก็มาก็โศกเศร้ากันหมดแล้วครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนทรายขาวอำเภอวังสะพุง
ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นทางตรงมีโค้งเล็กน้อย
แต่ว่าจะมีเนินที่เป็นลักษณะลงเนินสองลูกติดต่อกันเลย
รถที่มาไม่รู้ทางหรือว่าหลักไม่ดีเนี่ยเสียหลัก
พงหญ้าข้างทางกันมาเยอะแล้วแต่น้องเนี่ยเสียหลัก
พงหญ้าข้างทางแล้วพุ่งตรงไปชนอัดกำแพงบ้านของชาวบ้านไง
ทีนี้ก็เลยหนักเลยฮะเจ้าของบ้านบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะ กำลังเลี้ยงฉลองปีใหม่กันอยู่เลย นะครับ
คนอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่มีเสียงรถชนเสียงโครมดังสนั่น
หันไปดูรถกระบะพลิกคว่ำลอยมาชนกำแพงบ้านครับ
จุดที่เลี้ยงฉลองนั่งกินกันอยู่ห่างจากจุดที่รถมาพุ่งชนกำแพงบ้านแค่สองเมตร
ไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหพอเห็นแบบนั้นก็รีบไปดูกัน
ก็พบว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกระเด็นจากรถไปนอนอยู่บนพื้นถนน
ก็เรียกกู้ภัยมาช่วยนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเสียชีวิตแล้ว